เรื่องน้องกัน คือเด็กเด็กเป็นคนที่มีความคิดมากนะเธอ
ใช่คือไม่เห็นคนแชร์กันเมื่อวานนะ

แล้วคนไปคุยนางว่าอันนี้พูดจากใจนะ

แต่อย่างน้อยเด็กมันคิดดีทำดีหรือเปล่าวะ
หรอกคือจริงแล้วต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน

อยู่คุณพ่อมาตั้งแต่เด็กเลย

คือให้ตัวน้องเองเนี่ยได้มีการเรียนร้องเพลง

คือเหมือนกับว่าเขามีชีวิตอยู่
กันในครอบครัวของเขาก็คือมีทั้งหมดห้าคน

พี่พี่ชายนะฮะแล้วก็มีพี่สาวอีกสองคน

พี่ชายสองพี่ชายสองคนหรือพี่สาวอีกคนผมจำไม่ได้ละ
แล้วก็ตัวน้องเนี่ยแหละทั้งหมดเป็นพี่น้องทั้งหมดอะ

น้องเนี่ยเป็นลูกของอีกภรรยาหนึ่งนะครับ

ตัวน้องเองเนี่ยก็มีความสนิทสนมคุณพ่อ

ว่าให้น้องต้องเหมือนกับถ้าวันหนึ่งไม่มีพ่ออยู่เนี่ย
หนูก็ต้องยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองนะ

คือคนเราเนี่ยอยู่ในโลกของความฝัน

คือพ่อน้องเนี่ยก็เป็นคนที่เรียกว่าเอ่อ
ก็เป็นนักสู้ชีวิตนะเนอะ

ประเด็นที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นข่าวขึ้นมาเลยก็คือ
น้องเนี่ยออกมาเล่นกีต้าแล้วไลฟ์ ค่ะ

ในวันที่สิบสี่ เนาะวันที่สิบสี่น้อง
บอกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนแบบหาเงินเพื่อที่จะไป จ่ายเงินให้กับทางทางพ่ออะไรเงี้ย เหมือนกับไปช่วยเหลือเรื่องงานศพของพ่อประมาณ นี้นะฮะเสร็จเนี่ยคนก็อืม ค่ะ อืม

ก็พอสมควรเลยล่ะนะฮะก็เข้าไปเยอะ
เสร็จปุ๊บประเด็นถัดมานะฮะ

น้องก็มีการคือที่คนได้เห็นภาพกัน

ที่น้องไปเล่นหน้าเมนประเด็นทั้งหมดเนี่ย

แสดงว่าอันเนี้ย แหกตา

ไปช่วยงานศพพ่อ แล้วมีกงมีโกรธ ค่ะ

เผาไปแล้ววันที่สิบสี่ทำไมสิบห้าถึงมา เล่นอีกแล้ว ยังมา เล่นอีก

คลิปมันไม่ได้จะต้องถ่ายวันนั้นแล้วลงวันนั้น

ที่นี้นั่งอ่านทั้งวันเรื่องดราม่านะคะ
เขาบอกว่าเอ้าในเมื่อเผาศพเผาไปแล้ว

เหมือนเปิดเรียกร้องรับเพิ่มอีกทำไม ผมผมก็ถามน้อง

มันมาจากเงินของพี่สาวที่ขายผัก

พี่สาวก็เหมือนกับเอาเงินที่มีเงินเก็บเนี่ย

พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเงินก็ล่อยหล่อ
ทีนี้ตัวน้องเองเนี่ยก็เห็นว่าตัวเองก็พอจะมีแบบ

แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นไวรัลขนาดนั้น
จนกระทั่งมีคนเอาไปแชร์แล้วก็เหมือนกับ

นึกออกไหมฮะคือธรรมดาน้องก็เปิดหมวกไปเล่นอะไรของน้องอยู่แล้ว
เป็นปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งก็ผมก็เป็นนักตรวจสอบอะ ก็จะพยายามตรวจสอบว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงทั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม อืม ค่ะ คือเหมือนทำนองหาว่าน้องเอาเรื่องที่พ่อเสียชีวิตเนี่ยมาหลอกซ้ำๆเพื่อให้คนโอน มาหากินมาหลอกซ้ำๆอย่างนี้จริงๆมันมัน

แล้วผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่โอนไปเนี่ย
เขาก็โอนเพราะว่าเขาเขาเอ็นดูน้องอะ

เพราะเขาก็เหลือกันแค่สี่คนพี่น้องใช่ป่ะคะใช่ใช่
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตอยู่กับพี่สาวที่ชื่อคุณอัน

แต่ตอนนี้น้องก็ปิดปิดรับบริจาคแล้ว

ปิดแล้ววันนี้ปิดแล้วนี่นะฮะปิดรับบริจาคเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็คือไม่ต้องโอนไปแล้วน้องน้องบอกไม่เอาละ

มันก็แต่ให้เด็กคนหนึ่งที่คิดดีทำดีมันผิดอะไร

คือวันนี้คนก็ไปขุดเอาอย่างนี้หนุ่ม
เขาไปเอารายการที่เด็กคนนี้เคยออกทีวีตอนเจ็ดเจ็ด
น้องเขาเจ็ดขวบด้วยกินที่ซ่าฮะใช่มั้ยอ่ารายการที่ซ่า
ใช่ไหมมันแบบว่าเป็นเด็กที่อินเดอร์ดีอะ
เขารู้ว่าเขาจะดูแลพ่อเขาสิ่งที่เขาแบบมีคำพูดที่

จนแบบวันนี้คือพ่อเขาจากไปเราก็แค่แบบ
เหรอเรายังทำบุญอันนู้นอันนี้ได้เลย
อีกอย่างหนึ่งอะจริงแล้วอย่าไปกระหน่ำน้องเขาเลย จะไปกระหน่ำทำไม
คนที่ไม่เห็นด้วยหรืออะไรก็ไม่ต้องพูดก็ได้
เพราะอะไรเพราะว่าคือตัวน้องเขาเองกับพ่อเขาเพิ่งเสีย

เพิ่งจะเผาไปแล้วน้องอายุแค่สิบสองเอง
ผมก็มองว่าไอ้การที่จะไปแบบ
ไปมอง โลกใน แง่ มืดมากเกินไปบางทีมันก็เนาะไป บี้ อืม

คือฝั่งหนึ่งก็มองว่ามันต้องตรวจสอบเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องของการช่อกงหลอกลวงประชาชน
แต่อีกฝั่งนึงที่เขาเต็มใจให้เขาก็มองว่าเออ
แม้ว่างานศพพ่อน้องจะจบไปแล้วแต่น้องเขายังมีอนาคตชีวิตที่เขาต้องเดินไปต่อ
คนอยากจะให้อันนั้นก็เป็นส่วนของ

บางข้อความเข้าใจที่เขาบอกว่า
หลายคนมองว่าเอองานศพจบแล้วคือจบไม่ใช่มันมีค่าใช้จ่ายต่อจากตรงนั้น

ที่แบบบางทีเจ้าหนี้เพิ่งมาเก็บหลังจากที่

จบก็คือจบคือจบตรงนั้นไง แต่ทีเนี้ย

ก็เปิดหมวก ทางไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดไลฟ์สด

เพื่อหาเงินไปแบบว่าไปดูแลพ่อเขาอะ

แต่ก็คือมันไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โตอะไรอย่างนี้

มีคลิปหนึ่งคุณแม่ที่ฝรั่งแชร์แล้วดังมากเพลง
อันนั้นดังมากคนดูเป็นหลายล้านเลยนะคะ
คือเขาไลฟ์คือเด็กคนนึงคิดถึงว่า
พ่อเราเราแหมฉันก็เคยเสียย่าจากมะเร็งไปเนอะ

ดาวเด็กคนนี้ร้องเพลงเพื่อที่จะหาเงินรัก

เหมือนเงินที่จะดูแลพ่อตอนที่อยู่โรงพยาบาล ค่ะ

คนที่กำลังรู้สึกว่าแอนตี้น้องที่ว่าเรื่อง
น้องพูดเลยว่าเงินตอนแรกเงินส่วนหนึ่งที่เขาได้มา
เขาก็จะเก็บเอาไว้ใช้จ่ายจุนเจือในคนในครอบครัว
แล้วก็เหมือนกับเป็นเงินที่เขาจะไว้เรียนหนังสือ

เขาบอกว่าเอ่อเงินอีกก้อนหนึ่ง
เขาจะเอาไปช่วย

เออสิบสองเขาว่าพ่อพ่อของเขาอยากให้เขาเอาเงินไปช่วยเหมือนให้ช่วยคน

คือน้องคิด แล้วก็ แล้วก็เอาก้อนเนี้ยเก็บไว้เหรอลูก
อยากจะไปให้ใครก็ ค่อยเอาไป หนูเก็บ

เปิดให้คน เปิดให้คนเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ย

คือด้วยสังคมพอมัน

แต่ก็ทุกอย่างมันว่ามันมีขอบเขต
แต่บางคอมเมนต์น่ากลัวเกินอะความคิดอะ
ที่แบบโจมตีเด็กเหมือนแบบนี่เกินไปต้องไม่

ทุกคนมีความคิดเห็นและทุกคนก็อยากจะแสดงออกไป
โดยที่ว่าบางทีเราเราไม่ได้

เพราะฉะนั้นมันพิมพ์อะไรมันก็ได้ไง

ก็ สุดท้ายตอนนี้น้องก็ปิดรับบริจาคแล้ว
นะครับแล้วก็ผมเองก็ได้คุยกับน้องแล้วว่า คือน้องอยากจะอยากจะทำความฝันให้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยในมุมที่พ่อปูทางไว้ให้ ผมก็เลยบอกว่าโอเคเข้าใจเราคนไทยเองเนี่ยก็คือมีน้ำจิตน้ำใจในการหยิบยื่นให้น้องอะเนาะ
แต่ว่าลุงเองก็ แนะนำคือเดี๋ยวจะส่งไปทำเพลง
ก็ติดต่อคนที่ทำเพลงให้น้องอะไรอย่างนี้

ให้เขามีโอกาสได้เหมือนกับยืนบนแข้งตัวเอง
โดยที่แบบไม่ต้องไปไปขอบริจาค
มันจะได้ยกเลิกไอ้ประเด็นที่มันเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

มันเป็นการยืนอยู่บนลำแข้งตัวเองอย่างอย่างสง่างาม

เหมือนทุกวันนี้คนคนเขาก็ไลฟ์กันเป็นเรื่องปกติ

ถ้าสมมุติเราอยากจะให้เด็กคนนี้เป็นศิลปินสักคนนึง

อยู่ที่คนให้พอใจที่จะให้
นั่นนั่นก็คือจบในส่วนของคนที่เขาให้แล้ว